ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราไล่เรียงเหตุการณ์ให้นะครับ
นะฮะขณะที่ผู้ตายเนี่ยเขาไปใส่บาท
ใช่ค่ะเพิ่งใส่บาทเสร็จกำลังจะขึ้นรถกลับอะค่ะ
โอ้โหคนร้ายมาเนี่ยลงจากรถมายิงใส่นะฮะ
ยิงใส่สามนัดแล้วก็หลบหนีไปตอนนี้เจอตัวแล้วนะครับ
เจอตัวแล้วนะฮะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนครับ
นี่ฮะจุดเกิดเหตุเป็นลานจอดรถ
คือรถของคนร้ายนะฮะมือปืนนะครับ
แล้วผู้ตายเนี่ยเขามากับแม่บ้าน เขาใส่บาทพระ
ใส่บาทเสร็จก็กำลังเดินกลับมาเก็บข้าวเก็บของ
แล้วสักพักหนึ่งนะฮะจังหวะนี้เหมือนกับคนร้ายรออยู่
พอเห็นว่าเดินกลับมาแล้วกับแม่บ้านกำลังเปิดท้ายรถอยู่เนี่ย
ก็ผลักแม่บ้านออกไปนะฮะ ก่อนจะใช้ปืนยิงใส่ สามนัด นะฮะ
นัดนี้เข้าศีรษะหมดเลยนะครับแล้วรีบวิ่งขึ้นไปที่รถตัวเอง
แล้วขับออกไปเลย โอ้โห อุกอาจมากนะฮะ จริงจริงค่ะ
ตีห้าสี่สิบครับ เช้ามืดวันนี้นะฮะผู้เสียชีวิต
นางลินลดานะครับ นี่ฮะส่วนผู้ที่ก่อเหตุที่ท่านเห็นเนี่ย
คือผู้หญิงนะฮะผู้หญิง ใช่ค่ะก็คือเป็นลักษณะเป็นธอมอะค่ะ
เขาสารภาพว่ายังไงทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะครับแต่เหตุการณ์อย่างที่เห็นเนี่ย ทั้งอุกอาจและโหดเยี่ยม

ก็แน่นอนว่าเรื่องราวต่างก็คงไม่พ้นเรื่องของปัญหาการใช้ชีวิตร่วมกัน
แล้วมีปัญหาเกิดขึ้นคำถามก็คือว่าแล้วต้องยิงกันตายขนาดนี้เลยหรือ
นี่คือหลังเกิดเหตุนะครับหลังเกิดเหตุทางป่อเต็กตึงทางตำรวจก็มาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
คือความจริงแล้วแม่บ้านของผู้ตายที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยพยายามที่จะใช้โต๊ะทุบคนร้ายนะ
ตอนที่คนร้ายจะก่อเหตุแล้วก็จะหนีไปเนี่ยแต่ว่าถูกคนร้ายยิงใส่นัดหนึ่งด้วยนะฮะ
โชคดีที่กระสุนไม่ถูกแม่บ้านนะครับ ลานจอดรถตรงนี้อยู่หน้าอุโบสถนะฮะหน้าโบสถ์เลยนะฮะ
ท้องที่ของสนภาษีเจริญนะครับที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นลานจอดรถหน้าอุโบสถเชื่อมกับทางเดินเข้าออกของกุฏิพระ
ทางผู้ตายเขาก็เลยมารอใส่บาทตรงนี้ ตอนเช้ามืดตอนพระท่านออกเดินบิณฑบาต
ลักษณะแบบนี้ฮะ วัดนิมมานนรดีที่ย่านบางแค นิมมานนรดีนี่ชื่อสวรรค์ชั้นห้านะ
ตามตำนานนะฮะของสวรรค์ทั้งหมด หก ชั้นเนี่ยนะครับ
นี่ฮะผู้ตายเนี่ยจากสภาพศพในการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวลินลดาพัฒนพันธ์อายุสามสิบเก้าปีนะครับท่านผู้ชมครับ
สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงวอร์มขายาวสีดำ
บาดแผลที่ถูกยิงนะครับกระสุนเข้าศีรษะด้านหลังสามนัด
เพราะจากในภาพจะเห็นว่าเธอพยายามที่จะเดินหนีนะพยายามที่จะหลบนะครับ
กระสุนก็เลยเข้าศีรษะสามนัดนะฮะ แล้วก็มีมินิคูเปอร์สีขาวนะครับ
ทะเบียนยหญิงผอพึ่งห้าสองแปดแปดกรุงเทพมหานครของผู้ตายที่จอดอยู่
เพราะว่ากำลังจะเก็บตะกร้าข้าวของต่างที่ใส่บาทเสร็จนะฮะ
ข้าวของต่างก็หล่นกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมดนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมออยู่สี่ปลอกนะครับ
หัวกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอที่เจอเนี่ยเจออยู่หนึ่งหัวนะครับ
เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะฮะปลอกกระสุนปืนสี่ปลอก
ผู้ตายเนี่ยโดนไปสามนัดเข้าที่ด้านหลังทางศีรษะนะฮะ
อีกหนึ่งปลอกก็คือคนร้ายยิงใส่แม่บ้านที่มาด้วยกัน
แต่ว่าพลาดเป้าไม่โดนนะโชคดีจริงนะครับ
ความจริงยังมีคนอื่นอยู่แถวนี้ด้วยนะ วินาทีเฉียดตายทั้งนั้นนะครับ ค่ะ
พระด้วยนะอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดนิมมานรดีที่บังแคนะครับ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราไปถึงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ของวัดกำลังล้างคราบเลือดทำความสะอาดอยู่พอดี
รถมินิคูเปอร์สีขาวของผู้ตายยังจอดอยู่
นี่นะคะคันนี้นะคะคันเดียวกัน ใช่ฮะ
แต่ว่าเรื่องของหลักฐานในที่เกิดเหตุเรื่องของสภาพศพเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขามาดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะ
ทางวัดตอนเช้าวันนี้ก็ทำความสะอาดพื้นตรงนี้อยู่นะครับ
ที่คุณภูริพัฒน์คุยอยู่ด้วยเนี่ยเจ้าหน้าที่ของวัดนิมมานรดีเนี่ย
ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะเขาอยู่ในเหตุการณ์
แล้วถามว่าอยู่ตรงไหนไปเห็นอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เขานอนอยู่บนรถกระบะที่จอดอยู่ข้างรถมินิคูเปอร์
โอ้โห เฉียดตายจริง
แต่จริงจริงจังหวะเกิดเหตุก็มีพระมีคนมีอะไร ใช่
เดินกันแบบเต็มหมดฮะตีห้าสี่สิบฮะที่วัดนี่พระท่านออกบินทบาทหมดแล้วนะ
ลูกศิษย์วัดญาติโยมเยอะแยะ แต่ โอ้โหนอนอยู่ในรถข้างๆเลย
ใช่ฮะเขานอนอยู่ในรถข้างเลยฮะ
คือเขาบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเช้าวันนี้ขออภัยเช้ามืดวันนี้ตีห้ากว่า เขานอนอยู่บนรถกระบะ ก็เห็นว่าตอนนั้นเนี่ยมี
แล้วจอดแบบติดเครื่องจอดติดเครื่องแบบไม่ดับเครื่อง
ลงจากรถสักทีเขาก็ยังคิดอยู่ในใจ
นี่จอดติดเครื่องไม่ยอมดับสักทีนึง
เขาก็ไม่คิดอะไรก็คิดว่าเขาคงจะมาลงมารอหรือว่ามาอะไรยังไง
ก็เลยหลับไป นอนอยู่บนรถกระบะ

ทีนี้พอเขาหลับไปเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ตอนนั้นก็ตื่นขึ้นมานะฮะตื่นขึ้นมาทันที
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัดนะฮะ

เพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วพอเห็นว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะ

นางสาวลีลาดาเนี่ยเธอกำลังนอนคว่ำหน้าอยู่นะครับ
ก็พยายามเข้าไปจะช่วยนะครับ

แต่พอพลิกตัวขึ้นมาโอ้โห

เจ้าหน้าที่วัดคนนี้บอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราว่า

ตอนนั้นไม่มีลมหายใจแล้วฮะ
เพราะยิงปั้งปั้งปั้งผมไม่กล้าออกมา

แล้วผมก็มาพลิกเพื่อจะเพื่อจะมามาปั๊ม
มันไอ้นี่มาแล้วก็เลยไม่น่าจะฟื้น

ครั้งแรกปุ๊บโหดังดังสนั่นลั่นทุ่งเลยครับพอปึ้ง
ปึ้งเขาขึ้นรถแล้วเขาก็ขับรถออกไปเลย
ยังมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อีกนะครับ
แต่ว่าที่คุณภูริพัฒน์ไปคุยด้วยเนี่ย
ท่านคือพระที่รับบาทของผู้ตายเลยนะฮะ
คือหลวงพี่ท่านนี้เนี่ยท่านอยู่ในที่เกิดเหตุ
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและรับบาทของผู้ตาย
ผู้ตายมาใส่บาทหลวงพี่เนี่ย

คือใส่บาทเสร็จเรียบร้อยเดินไปอีกไม่ถึงนาที

คือตอนนั้นน่ะหลวงพี่บอกว่า
พอรับบาทจากผู้ตายแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหน
กำลังรอเด็กวัดให้มาช่วยถือของอยู่นะฮะ
หลวงพี่รูปนี้ที่บอกกับคุณภูริพัฒน์นะครับ
บอกว่าพอรับบาทเสร็จผู้ตายกับแม่บ้านเขาก็ลุกขึ้น
แล้วก็เก็บข้าวเก็บของกำลังจะเก็บของใส่รถนะครับ
หลังจากนั้นคนร้ายเนี่ยจอดรถอยู่นะครับ
พอเห็นว่าผู้ตายกับแม่บ้านเดินมาถึงรถ
ก็ลงมาจากรถนะครับรถยังติดเครื่องอยู่นะฮะ
พอเดินไปถึงผู้ตายเนี่ยก็ได้ผลักแม่บ้านออกไปนะครับ
แล้วคนร้ายก็ระดมยิงใส่ผู้ตายหลายนัด
จนทางนางสาวลีลาดาที่มาใส่บาทกับหลวงพี่เนี่ย
ก็ล้มลงกับพื้นแล้วก็เสียชีวิต
เห็นโยมเขามามินิคูเปอร์สีขาวคือเขาจอดอยู่เขาจอดอยู่รถของเขา
แล้วก็มีรถฟอร์จูเนอร์ประกบท้ายอยู่
ซึ่งจอดจอดอยู่กลางถนนหน้าวัดมันจะมีถนนอืม
ถนนหน้าวัดนี้เลยนะไม่ใช่ว่าถนนข้างนอกนะ
ถนนหน้าวัดก็คือเป็นช่วงกลางใต้ใต้ใต้โดมตรงใต้ตรงนะ
เขาจอดจอดท้ายรถมินิคูเปอร์เลย
ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมทำไมรถ ฟอร์จูเนอร์คันนี้จอดจอดผิดปกติ

ช่วงระหว่างรอโยมเขาเอาเก้าอี้มาเก็บ
แล้วเขาเดินกลับไปที่รถแล้วมือปืนก็ลงลงมาแค่ก้าวเดียว
แล้วก็ยิง ยิงแล้วหันไปมองเขาก็ซ้ำอีก
ซ้ำโดยประมาณสี่ห้าหกแล้วเขาก็ขึ้นรถขับออกไป
ก็เห็นเขายิงอะเห็นประกายไฟที่เห็นชัดเด่นเลย
ก็คือประกายไฟจากปากกระบอกปืนอะ
ชัดเลยเราเห็นหน้าคนยิงด้วยไหม
ตอนนั้นไม่ได้สังเกตเพราะว่าหนึ่งมันมืด
ช่วงตีห้าฟ้ามันยังไม่สาง
แต่แต่รูปร่างบุคลิกก็คือเขาเป็นคนหุ่นเพียว

หลวงพี่ท่านยังบอกกับเรานะครับบอกว่านางสาวลีลดาผู้ตายเนี่ย
เธอเป็นคนชอบทำบุญมากนะฮะแล้วก็จะมาทำบุญกับแม่บ้านเนี่ยสองคน
มาแบบนี้ตลอดนะครับสัปดาห์หนึ่งมาสามสี่ครั้งนะฮะ
นี่ครับภาพที่เธอมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ตลอดนะฮะ
คือมาเรียกว่าทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ สามสี่ วันมาใส่บาตรทำบุญเข้าวัดเนี่ยถือว่าไม่น้อยนะฮะ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มาตลอดนะครับก็มากับแม่บ้านตลอดนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุที่มายิงเนี่ย พระท่านบอกว่าก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะครับ
แต่เรื่องนี้ถือว่าอุกอาจมากมาก่อเหตุถึงในวัด
ทั้งทั้งที่ในวัดเป็นเขตอภัยธานก่อเหตุแบบไม่กลัวบาปกลัวกรรม
เป็นอะไรที่มันเกินเกินที่คนปกติเขาจะรับได้
ซึ่งมันเป็นหนึ่งเขตเขตวัด เป็นเขตวัดที่มันไม่ควรจะกระทำเช่นนี้อุกอาจ
คือแล้วอีกอย่างหนึ่งคือต่อให้โกรธเกลียดกันยังไงก็ไม่สมควรจะทำชีวิตให้ตกร่วง
มันเป็นเป็นบาปมหันมากมายแล้วในเขตอารามหลวงด้วยมันมันไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง
ช่วงที่เขา เขาทำเนี่ยคนก็อยู่เยอะซึ่งปกติเด็กวัดก็จะมารออยู่หน้าวัดซึ่งจะไม่ให้เข้ามาในวัดเลย
จากเวลาเปิดประตูถึงจะให้เด็กให้พระออกไป ก็มีคนอยู่แล้วโยมเขาก็มาใส่บาตรโดยปกติโยมเขาก็มาใส่บาตรกันหน้าวัดอยู่แล้ว
แล้วเขาทำอย่างนี้มันมันอุกอาจเกินไป
นี่แหละค่ะอย่างที่หลวงพี่ท่านบอกแหละมันอุกอาจเกินไปมาก่อเหตุยิงคนตายในวัดนะคะ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนก็เยอะพระท่านก็เดินอยู่คนเขาก็มาทำบุญกันเนี่ยนะคะคือตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เธอมีอาชีพค้าขายขายกระเป๋าขายเสื้อผ้าทางออนไลน์เธอไม่มีสามีไม่มีลูกนะคะ
ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนสาวคนสนิท แล้วก็มีแม่บ้านอยู่ด้วยในบ้านเนี่ยอยู่กันสามคน
ทีนี้ค่ะในวัดมีกล้องวงจรปิดอยู่ทั้งหมดหกตัวนะคะ ครับ
ตำรวจก็จะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคือนอกเหนือจากภาพมุมที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ยังมีกล้องมุมอื่นๆอีก
หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะตำรวจเชิญตัวแม่บ้านของผู้เสียชีวิตกับเพื่อนผู้หญิงคนสนิทของผู้เสียชีวิตไปสอบปากคำนะคะที่สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญสอบปากคำทั้งคู่เนี่ยสี่ชั่วโมงกว่าค่ะ ครับ
สอบปากคำเสร็จแม่บ้านเนี่ยค่ะก็ออกมากำลังจะกลับแล้วนะคะแม่บ้านคือคนนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะเธออยู่ตรงนั้นเลยเธอเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
เธอบอกว่าคือตอนนั้นน่ะมันตกใจมากตกใจถึงขั้นที่ว่าภาพทุกอย่างมันเบลอไปหมด
เห็นคนร้ายเอาปืนมากระหน่ำยิงในจ้างของเธอแบบอุกอาจ ครับ
สาเหตุนะคะเธอบอกว่าก็นายจ้างไม่เคยเล่าอะไรให้เธอฟังเธอไม่รู้จริงๆก็ไม่สามารถระบุได้ว่าคนร้ายเป็นใครเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเป็นใครกันแน่
แต่เธอบอกว่าเจ้านายเธอเนี่ยนะก็คือผู้เสียชีวิตนะคะไปทำบุญที่วัดแห่งนี้บ่อยมาก
จังหวะนั้นเขาถือปืนลงมาแล้วก็ยิงเลยเหรอครับมีพูดอะไรบ้างไหม เราเราคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นรถคันนี้ไหม นายจ้างเราเคยมีปัญหากับใครมาก่อนไหม ไม่คุ้นค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ ปกติแล้วนายจ้างเราเนี่ยมีคนมาชอบพอเยอะไหมฮะมีเพื่อนเยอะไหม อันนี้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลยค่ะคือเป็นแม่บ้านอย่างเดียว เป็นแม่บ้านของคนตายหรือว่าเป็นแม่บ้านของเพื่อนคนตายที่อยู่ในบ้าน เขาอยู่ด้วยกันค่ะ
คือเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือมาใส่บาทอย่างเดียวแล้วก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใส่บาทเสร็จก็ขนของจะกลับบ้าน
แล้วคนร้ายมามาตอนไหนเราไม่รู้เราไม่เห็นเลยคือตอนนั้นงงไปหมดเลยค่ะ ก่อนยิงเนี่ยคนร้ายกับนายจ้างเราได้พูดคุยหรือมีปากเสียงไหม ไม่มีไม่มีอะไร
นี่นะคะคือแม่บ้านก็ยืนยันว่าด้วยความตกใจมากคือทุกอย่างมันเบลอไปหมดเลยนะคะไม่รู้ว่าคนร้ายคือใคร
แต่ทีนี้ค่ะนอกจากแม่บ้านคนนี้นะคะตำรวจก็คุยกับเพื่อนผู้หญิงคนสนิทของผู้เสียชีวิต
เพื่อนผู้หญิงคนสนิทของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามาตะโกนเรียกให้แม่บ้านขึ้นรถค่ะเพราะว่าสองคนนี้ไปคุยกับตำรวจทั้งคู่นะคะ
แล้วเขาก็ไม่พอใจที่นักข่าวไปรุมสัมภาษณ์กันเยอะอะค่ะก็เหมือนกับก็เคารพเขานะก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะไม่ให้สัมภาษณ์ก็ได้นะคะ
แต่นักข่าวก็เยอะอย่างที่เห็นก็ดึงกันขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไป
แต่ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของทางผู้ที่เขาเป็นญาติของผู้เสียชีวิต
ค่ะ เป็นสิทธิ์ของทั้งคู่ที่ จะไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็ได้นะคะ ปล่อย ปล่อย
แล้วก็เข้าใจเรื่องความเครียดเรื่องอารมณ์ความรู้สึกในช่วงเวลานี้นะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นใครก็ยากจะยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ตายนะครับ
ก็ได้ไปพูดคุยกับลูกจ้างนะครับ
เธอบอกว่านางสาวลีลาดาเจ้านายของเธอเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับเพื่อนสาวคนสนิท
ก็คือมีแฟนเป็นสาวหล่อเป็นธอมอะนะ แล้วก็มีแม่บ้านมีลูกจ้างอีกสองสามคนนะครับ
อย่างคนที่คุยด้วยเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือต่าง
อย่างเช่นการแพ็คของเพราะว่าผู้ตายเขาขายของออนไลน์นะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คือเพื่อนสาวคนสนิทที่อยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้เนี่ย
เป็นคนที่อยู่ด้วยกันณปัจจุบัน แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีอยู่คนหนึ่งนะ ค่ะ
เธอบอกว่าเจ้านายเนี่ย เคยมี สาวหล่อนะคือเป็นธอมเนี่ยอีกคนนึงนะครับที่คบหากันอยู่นะครับ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นมือปืน นะ แล้วก็มีการพูดคุยเสียงดังหน้าบ้านอยู่ด้วย
เธอเคยได้ยินนะครับ แต่ว่าตอนนั้นที่คนนี้พยายามจะมารับเจ้านายเธอแล้วมีการพูดคุยกันเสียงดังหน้าบ้านเนี่ย
เธอเห็นหน้าไม่ชัด แต่กล้องวงจรปิดในบ้านสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
เกี่ยวกับเพื่อนสาวคนสนิทในอดีตของเจ้านายซึ่งภาพนี้ได้นำไปมอบให้กับตำรวจเป็นหลักฐานแล้ว นะ
ว่าจะเป็นคนเดียวกับที่ไปก่อเหตุยิงเจ้านายของเธอที่วัดหรือเปล่า
ส่วนชนวนเหตุเนี่ยนะฮะทางลูกจ้างทางแม่บ้านในบ้านเนี่ยบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แต่เท่าที่รู้ก็คือนางสาวลินดาเจ้านายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครนะครับ
ถ้าเกิดว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงเรื่องของคนที่เคยเป็นเพื่อนสาวคนสนิทแล้วมาก่อเหตุเนี่ย
ใบหน้าเขาแบบชัดเจนนะคะ กล้องวงจรก็มีแต่ว่าป้าเขาน่าจะไปเปิดดูอีกทีนึงนะคะเนี่ยกล้องวงจรบ้านเนี้ย อ๋อ เมื่อวานเขามารับ คือมารับมารับ เรื่องของเจ้านายเนาะ
นี่ฮะเมื่อวานเพิ่งมีสาวหล่อคนหนึ่งมาที่หน้าบ้าน อืม
เหมือนก็จะมาแล้วมีปากเสียงอะไรกันแบบนี้นะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเช้าวันนี้จะคือคนเดียวกันหรือเปล่านะครับ
คนขับรถสามล้อหน้าปากซอยบ้านพักของผู้ตายนะครับชื่อว่านายสวัสดิ์นะฮะ
บอกว่าเคยเห็นรถลักษณะเดียวกับรถที่ขับไปก่อเหตุในวัดนะครับ
เป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เนี่ยขับเข้าออกบ้านของผู้ตายอยู่หลายครั้ง
แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะใช่คันเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็เคยมาจอดในซอยบ้านพักของผู้ตายด้วยนะครับ
ครั้งนึงเนี่ยเคยมีคนเกือบสิบคนลงมาจากรถคันนี้ แล้วก็มีการพูดคุยกันเสียงดัง
คุยกันหลายคนอยู่ แต่ไม่คุยคุยเรื่องอะไรผมก็ไม่สนใจเนอ
เพราะว่า มันเหมือนมันเป็นการเมืองหรืออะไรไม่รู้
แต่เสียงคุยกันเยอะๆอยู่ เสียงดังดูท่าทางแล้วน่าจะมากันสักกี่คนได้
ผมว่า อาจจะ สิบมันเนี่ย ประมาณเกือบสิบเนี่ย คิดว่านะ
มันก็มีเสียงคุยกันเหมือนปรึกษาอะไรกันประมาณนั้น
แต่ไม่ไม่ได้ถึงขั้นแบบทะเลาะ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับเหมือนคุยกันปรึกษา
ผมนึกว่าเรื่องการเมืองหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมก็ไม่ได้สนใจเนาะ
คุณผู้ชมคะ ไม่ต้องเดาแล้วนะคะเพราะว่าตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะ
ครับ คนก่อเหตุเป็นตำรวจหญิงนะคะ
สิบตำรวจรีหญิงสิริวัลสำเร็จศิลป์ผู้บังคับหมู่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขา
ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่ากาศยานสุวรรณภูมิคนนี้นะคะ
ดูลักษณะภายนอกคล้ายผู้ชายคือเธอเป็นธอม นี่นะคะนี่ค่ะคนนี้ ครับ
เสื้อสีดำนี่นะฮะ ใช่ค่ะเธอก่อเหตุยิงนางสาวลิลดานะคะ
พอเธอก่อเหตุเสร็จเนี่ยค่ะ ขับรถหนี จากวัดนิมมานรดีไปบ้านเกิดที่อำเภอศรีประจัน
จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะขับรถไปเนี่ยร้อยยี่สิบกิโลนะคะ
เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ครอบครัวฟัง ครอบครัวก็เลยพาตัวมามอบตัวกับตำรวจสภศรีประจันทร์
คือเอารถคันที่ใช้ก่อเหตุมาด้วยเอาปืนประจำกายที่ใช้ก่อเหตุมาด้วย
เป็นปืนประจำกายสวัสดิการข้าราชการตำรวจนะคะ นี่นะคะ ครับ
พอไปมอบตัวที่สพศรีประจันทร์เรียบร้อยในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
ตำรวจก็ควบคุมตัวสิบตำรวจรีหญิงสิริวัลจากสภศรีประจันทร์
ไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญค่ะ เจ้าตัวก็ใส่เสื้อสีดำ
แมสปิดบังใบหน้าและใส่หมวกกันน็อกนะคะนี่นะคะคนที่ใส่หมวกกันน็อกคนนี้
ก็มีชุดสืบสวนคุมตัวออกมา ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจลายนิ้วมือ
ตรวจเขม่าวดินปืน ก็ไม่อนุญาตให้นักข่าวบันทึกภาพนะคะ
เราก็ได้ภาพมาประมาณนี้นะคะคนที่ใส่หมวกกันน็อกคนนี้คือผู้ต้องหา
เบื้องต้นเนี่ยค่ะตำรวจก็สอบปากคำผู้ต้องหานะคะ
ว่าสาเหตุมันคืออะไร ทำไมถึงมาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
สอบปากคำแล้วก็ต้องรีบนำตัวไปขอหมายขังที่สารอาญาธนบุรี
สาเหตุที่ต้องรีบสอบปากคำเพื่อส่งสารก็เพราะว่าตามหลักการนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ราชการคือเป็นตำรวจหญิงนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ย
มามอบตัวตามหลักการแล้วต้องปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
แต่ว่ากลัวว่าทางญาติจะคาใจกับการกระทำว่าเอ๊ะตำรวจช่วยเหลือตำรวจด้วยกันหรือเปล่า
เขาก็เลยรีบสอบปากคำไปออกหมายขังที่สารอาญาธนบุรีในวันนี้ทันทีนะคะ
เพื่อที่ขั้นตอนมันจะได้รวดเร็วจะได้ไม่เป็นที่กังวลใจของทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
กลัวจะมองว่าตำรวจช่วยตำรวจด้วยกันเองเดี๋ยวไปดูภาพช่วงนำตัวฝากขังกันนิดนึงค่ะ
คุณตำรวจทำเขาทำไมคุณตำรวจ ทำเขา
นี่ไงนั่งอยู่กลางเนี่ย เขานั่งอยู่กลางเนี่ย
เรื่องนี้นะคะผู้กำกับสภศรีประจันทร์พันตำรวจเอกพักขพล
โรงพักที่ผู้ต้องหาไปมอบตัว นี่นะคะเพราะว่าครอบครัวของผู้ต้องหาเนี่ย ครับ
นำตัวลูกสาวมามอบตัวกับตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวัน ทางตำรวจศรีประจันก็ต้องประสานตำรวจสภ.ภาษีเจริญ
ให้มารับตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนน่ะนะคะ ผู้ต้องหาเขารับสารภาพ นี่ค่ะอืม
เขาบอกแบบนี้ค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่กินกับผู้ตายที่แฟลต์ตำรวจ
ระยะหลังมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยถึงขั้นมีการทวงทรัพย์สินที่ผู้ตายให้คืน
แล้วก็ข่มขู่เรื่องทรัพย์สินบอกว่าจะไปบอกผู้บังคับบัญชา
ผู้ต้องหาอ้างว่าเครียดประเด็นนี้ค่ะ สิบเก้ากันยายน ครับ
เขานัดคุยกันนัดเจอกันเพื่อที่จะคุยกันเรื่องของการคืนของ
บอกว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองกันยายนจะมีการคืนของอะไรกันนะ
นี่ค่ะแต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุนี้ซะก่อน
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยบอกเลิกแล้วคนฝ่ายคนตายนะบอกเลิก
แล้วพ่นไฟ แล้วก็มีการทวงสิ่งของกันที่ ที่เขาอยู่ที่แฟลต
เขาเคยอยู่ที่แฟลตด้วยกันแล้วก็ทางผู้หญิงเนี่ย
ว่าทางทางคนยิงเนี่ยยังไม่คืนสิ่งของอะไรอย่างนี้
ทางคนยิงก็เลยวิตกกังวลว่ากลัวเองตัวจะโดนผู้บังคับบัญชาตั้งกรรมการ
ซึ่งตอนนี้นะคะตำรวจสนภาษีเจริญที่เป็นท้องที่เกิดเหตุนะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนข้อหานักเลย
และข้อหาพาวุธปืนไปในทางสาธารณะ ส่งสารขอหมายขังทันที
ไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ ครับ
แต่ทั้งหมดก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
ผู้ตายเขาก็มีสิทธิ์ชี้แจงอะไรแล้วนะครับแต่ทุกทุกคนที่เห็นข่าวนี้ก็คิดเหมือนกันแล้วฮะว่า
โอ้โห ถึงขั้นต้องฆ่ากันขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
หลายครั้งหลายหนนะครับเหตุหึงหวงเลิกกันแยกกันเขาไม่รักเรา
แล้วก็ลงท้ายด้วยลักษณะแบบนี้ซึ่งไปทำอะไรเขาไม่ได้นะฮะ
มันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับจะรักหรือไม่รักเราเนี่ย
ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นเย็นค่ำที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวของเรากลับไปที่วัดที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
วัดนิมมานรดีที่บังแคนะฮะที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
จุดที่เป็นลานจอดรถนะฮะ เวลาญาติโยมมาทำบุญจะจอดรถตรงนี้นะครับ
คือวันนี้ ช่วงเย็นค่ำเนี่ยพระที่วัดพอท่านทำกิจของสงฆ์ต่างเสร็จ
ท่านก็ยังพูดคุยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
แล้วก็มาช่วยกันทำความสะอาดพื้นด้วยนะครับ
เดี๋ยวเช้าพรุ่งนี้ญาติโยมก็ต้องมาทำบุญกันต่อมาวัดกันต่อนี่ฮะ
คือเราได้คุยกับพระที่วัดนะครับท่านบอกว่าโอ้โหทั้งพระทั้งเนรทั้งลูกศิษย์วัดก็อกสั่นขวัญแขวนกันหมดอะ
อย่างหลวงพี่ที่ท่านรับบาทผู้ตาย เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถึงขั้นยังเก็บตัวเงียบอยู่ในกุฏิเลยนะฮะ
เพราะว่าปกติแล้วผู้ตายเข้ามาทำบุญบ่อยอย่างวันจันทร์เนี่ยมาทุกวันนะครับ
มายืนใส่บาทตรงจุดที่ถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้เป็นประจำ
คือมาวัดเช้าวันไหนมาใส่บาทจะอยู่ตรงนี้และก็ถูกยิงเสียชีวิตตรงนี้ นะฮะ
คุณสุชาดาก็ได้คุยกับ พระท่านนะนะ ท่านบอกว่า ความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่พระที่ท่านรับบาทเป็นรูปสุดท้ายนะครับ
ที่ได้เจอเจอกับผู้ตายพระที่วัดนี้ทุกรูปอะ คุ้นหน้าคุ้นตากับผู้ตายดี
เพราะเธอมาทำบุญบ่อย รับบาทกันแบบพระทุกรูปเนี่ยรับบาทกันแทบทั้งวัดแล้ว
นะฮะก็เลยตกใจกันหมดแหละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ รู้สึกสงสารนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้เรื่องของการเชิญวิญญาณนะครับเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
พระที่วัดท่านบอกว่าถ้าหากญาติของผู้ตายไม่ได้ยึดติดอะไรนะครับ จะไม่มาเชิญวิญญาณตรงนี้
หรือถ้าทางผู้ตายเนี่ยไปเข้าฝันญาติญาติที่บ้าน และได้บอกกล่าวกับญาติญาติประมาณว่าก็อยากอยู่ที่วัดนี่แหละไม่ต้องมาเชิญดวงวิญญาณอะไรแบบนี้
พระท่านบอกว่าก็ไม่ต้องเชิญดวงวิญญาณก็ได้นะ ถ้าเกิดผู้ตายเขาอยากอยู่ที่วัด แต่จากนี้ไปเวลาจะทำบุญอะไรเนี่ย
ก็ต้องมาตั้งถ้วยมาทำบุญให้กับผู้ตายตรงจุดที่เขาเสียชีวิต บุญของผู้เสียชีวิตเนี่ยก่อนจะถูกยิงเนี่ยนะครับ อืม
ก็ถือว่าได้บุญไปเต็มที่จากการใส่บาทพระ จากการมาทำบุญนะครับ แต่ มันก็เปรียบเสมือน
เป็นบาปในทางโลกทางธรรมนะที่เธอต้องมาเสียชีวิตประสบเหตุแบบนี้แต่บุญทั้งหมดที่เธอทำมาจนการใส่บาตรครั้งสุดท้ายเนี่ย
จะติดตามเธอไปยังพบภูมิยังชาติต่อไปแน่นอนนะฮะอันนี้พระท่านบอกนะครับส่วนคนก่อเหตุก็แน่นอนว่ารับกรรมหนักแน่นะ
เกี่ยวกับการฆ่าคนในเขตพื้นที่อภัยธานในเขตวัดแบบนี้แค่ฆ่าคนนี่ก็กรรมหนักบาปหนักแล้วนะครับ
ชาวบ้านเองในพื้นที่ก็รู้สึกตกใจนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็ก่อนตายเขาก็เอาบุญไปเต็มเลยใส่ ใส่องค์สุดท้ายจนครบอะ
โยมเขามายิงกันตรงที่วัดอย่างเงี้ยมันก็บาปอยู่แล้ว เพราะในวัดเขาไม่มีใครมายิงปืนกันหรอก
มันก็หนักอยู่แล้วโยม คนก็ตั้งใจมาทำบุญแล้วยังจะมา ใช่ใช่เขาก็เหมือนกับว่าโยมเขาเหมือนกับว่า
กูมาสะดอกเคาะแก้กรรมอะไรอย่างเงี้ยให้กับ ดวงไม่ดีไอ้สิ่งที่ไม่ดี
พอเปิดประตูปุ๊บแกก็ตั้งรอ ตั้งรอใส่บาตรตรงเนี้ยตรงที่แกตายเนี่ย
นี่ฮะผู้ต้องหานะครับที่ก่อเหตุนะครับ
คนนี้ค่ะ ก็ใส่เสื้อแขนยาวใช่ค่ะ ครับ วันนี้ถูกคุมตัวได้ แล้วนะ
แต่คนก็ตั้งข้อสังเกตอยู่เยอะ อืม บอกเอ๊ะคุมตัวอย่างนี้
ลักษณะแบบนี้ต้องใส่กุญแจมือหรือไม่อย่างไร
หรือจะเป็นขั้นตอนของทางตำรวจที่รัฐกลุ่มอยู่แล้ว
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจ คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามผ่านทาง
นะฮะ ถูกควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
หลังจากให้ญาติเนี่ยพามามอบตัววันนี้ญาติของผู้ตายเนี่ย
มาขับรถของผู้ตายที่จุดเกิดเหตุที่จอดไว้ที่วัด
กลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
เมื่อช่วง เย็นเย็นใกล้ค่ำที่ผ่านมานี่ครับ ทางญาติก็มาเอารถกลับไปแล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่มีพิธีเชิญดวงวิญญาณนะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ นะคะ โหดเยี่ยมแล้วก็น่าตกใจเหลือเกิน